นโยบายของพักภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ที่ตั้งเป้าเลยว่าถ้าได้เข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ย

โควิดนี่ทำให้พี่น้องประชาชน
นะครับเราก็ คงจะต้อง
ขอขออนุญาตนะพูดผิด พักหนี้ ไม่ใช่ลดหนี้ พักหนี้นะ
พักหนี้ ครับ พักหนี้ สาม ปีใช่ไหม ผมเห็นในนโยบาย บอก หยุดต้นปลอดดอก นะครับลดค่าใช้จ่าย นะครับเราเ ราจะ พักหนี้ให้เขาสามปี ทั้งต้นทั้งดอก แล้วค่อย
แล้วค่อยไปจ่ายในปีที่สี่ให้เขาได้มีเวลาทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ
ขยายกิจการไว้ก่อนแล้วปีที่สี่ค่อยไป ชำระ
แต่ว่าอยู่ในเป็นหนี้ที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นหนี้บุคคลแล้วก็ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท
โมเดลยังไงฮะคืออย่างสมมุติถ้าผมมีหนี้กับกับแบงค์อย่างเงี้ยเหรอหรือ

รัฐก็จะตั้งกองทุนขึ้นมานะครับอาจจะออกเป็นพันธบัตร
เป็นพันธบัตรเพราะว่า ในประเทศเราเนี่ย มีระบบมีเงินฝากในระบบ สิบห้าจุดห้า
ล้านล้านเราจะใช้เพียงไม่เกินสองล้านล้านบาทเราก็ออกพันธบัตรออกมา
จ่ายดอกเบี้ยหน้าพันธบัตรไปซึ่ง มากกว่าแบงก์อยู่แล้ว
แบงก์ฝากทุกวันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
พันธบัตรก็อาจจะออกสักมากกว่าแบงค์นะครับแล้วก็เป็นพันธบัตรของรัฐบาล
มีความมั่นคงอยู่แล้วอันนี้รัฐค้ำประกัน รัฐรัฐรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
แล้วก็เอาเงินก้อนนี้มาเจรจาเหมือนสมัยที่ เรา เจรจาหนี้
กับ สถาบันการเงินตาม ลำดับชั้นของหนี้หนี้
หนี้มันโอกาสถ้าเกิดไม่มีการพักให้

แล้วก็ต้องไปนั่งฟ้องร้องกัน เยอะแยะมากมาย

นั้นเราก็อาจจะไปเจรจา นะครับใช้กองทุนนี้ไปเจรจาเอา
เอานี่มากองรวมไว้ แล้วก็ให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนในการ พัก
แล้วก็ไปทำมาหากินก่อนอีกสามปีค่อยมาใช้
คือเจ้าหนี้เขาก็ไม่ได้ว่าเสียหายอะไรเพราะว่ารัฐจะเอากองทุน
ปรับโครงสร้างหนี้แต่แทนที่เป็นปรับโครงสร้างหนี้ ครับ
นิติบุคคลก็มาเป็นปรับโครงสร้างหนี้แต่ละบุคคล
ก็จะได้มีเวลาไปลืมตาอ้า ปากกันหน่อย มัน

ถ้าเราปรับได้หรือถ้าสมมุติแบงค์ไม่ยอมขายหนี้มา
ยอมที่จะรับการชำระหนี้โดยชำระดอก
นะครับในช่วงพักหนี้เนี่ยโดยรัฐเนี่ย
เขาก็ไม่ต้องไปสำรองตั้งสำรอง
ถ้าตั้งสำรอง หนี้ของ ประชาชนหนี้บุคคลแล้วเนี่ย
โอ้ก็ ด้วยจำนวน คนที่เป็นหนี้เนี่ย
เกิดความเสียหาย ค่อนข้างมาก นะครับเราก็มาช่วยกัน ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง